เรื่องนี้กันนิดนึงที่ญาติประกาศตามหาสองแม่ลูกอะค่ะ
ชาวสุราธานีขับรถเก๋งหายออกไปจากบ้าน

ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
บุ๊คคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ได้ภาพนี้มา
เห็นจังหวะที่รถขับพุ่งตกคลองลงไป
ทีนี้ค่ะพอได้ภาพมาในลักษณะแบบนี้

ลองดูในคลองว่าเกิดอะไรขึ้นกับรถคันนี้
ปรากฏว่าเนี่ยนะคะจะเห็นจังหวะที่รถเก๋ง
คอร์ดสีขาวเป็นของสองแม่ลูกที่หายตัวไปอะค่ะ
พอไปถึงจุดกลับรถใต้สะพานบางใหญ่
ที่อำเภอเมืองสุราธานี นี่
เหินตกคลอง
ลองสังเกตภาพนี้ดีค่ะ
คล้ายกับว่าไม่ได้เปิดไฟหน้ารถด้วยหรือเปล่าพี่บุ๊ค

ไม่แน่ใจว่าเป็นความตกใจ

แล้วพุ่งตกลงไปในคลองหรืออย่างไร
ด้วยนะคะครับภาพจากกล้องวงจรปิดตอนที่เกิดเหตุ
นี่แหละค่ะเพิ่งจะมาเจอพิกัดที่ตกเมื่อวาน
ก็นับตั้งแต่วันหายตัวไปก็ห้าวันใช่ไหมคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยตรวจสอบ ไปดูร่องรอยการเฉียวชน
ขอบทางใต้สะพานมันมีรอยเฉียวชนจริง
ครับ มีชิ้นส่วนบางโครนรถมีเศษกระจกรถ
ตกอยู่แบบนี้ แล้วก็มีรอยล้อรถ พุ่งชนทับต้นย่า
เป็นทางตรงลงคลองไปเลยชุดประดาน้ำกู้ภัยอะไร
เขาก็เลยงมกันเลยค่ะนี่นะคะมูลนิธิกุศลศรัทธาสุราธานี
งมกันตอนสักประมาณทุ่มห้าสิบนาที
สามทุ่มยี่สิบนาทีใช้รถเครนกู้รถที่จมอยู่ในคลอง
ขึ้นมาได้ เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูสภาพรถนะคะ
ด้านหน้านี่นี่นำรถขึ้นมาได้ ฝากระโปรงหน้าคือยุบเลย ครับ
กระจกหน้ารถแตกนะคะ สภาพรถที่นำขึ้นมา
และเป็นเรื่องเศร้านี่ค่ะพบร่างของผู้เสียชีวิต
นางสาวณพัดปภาทองตะกุกอายุสามสิบเจ็ดปี
และนางบรรจงกิติพงศากรอายุหกสิบหก
ผู้เป็นแม่ นั่งข้างๆค่ะ จากการสอบสวนได้ข้อมูล
มาว่าตัวนางบรรจงกับนางสาวนพัดปภา
เป็นอดีตภรรยาและเป็นบุตรสาวของพันธุ์ตำรวจเอก
พิมลทองตะกุกอดีตผู้กำกับการสภ.ท่าฉางจังหวัดสุราษฎร์ธานี

ด้านหน้าคือยุบเข้าไปเยอะเลยกระจกด้านหน้าแตก
ก่อนเกิดเหตุประมาณสามทุ่มสี่สิบสี่นาทีสองสิงหาคมค่ะ
นางสาวนพัดประพาขับรถไปรับนางบรรจงที่บ้านในซอยภูทรแปด
ถนนพ่อขุนทะเลเขตเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี
เราได้กล้องวงจรปิดมา
คือหลังจากนั้นหายไปเลยนะคะ แล้วติดต่อไม่ได้เลยครับ
สามีของนางสาวนพัดปภาก็เลยแจ้งความ

เลยแจ้งความตามหาตัวเพราะว่าติดต่อไม่ได้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น

จนรู้ว่าขับรถเก๋งจากร้านอาหารถนนตลาด
ใหม่เขตเทศบาลนครสุราธานีไปถนนศรีวิชัย
เลี้ยวซ้ายซ้ายที่สี่
ไปตามถนนเลี่ยงเมืองมุ่งหน้าไปสี่แยกบางใหญ่
ตรงไปจุดกลับรถใต้สะพานข้ามคลองบางใหญ่

ก็ต้องนำมาปฏิปต่อ ใช่ไหมคะเส้นทางที่ขับมาใช่เป็นจิ๊กซอปฏิปต่อ

ว่าตรงจุดกลับรถตรงนี้มันเกิดอะไรขึ้น
มันมีร่องรอยเฉียวชนอะไรบ้าง

มีร่องรอยเศษซากรถแล้วเหมือนมีรอยล้อรถพุ่งลงคลองไปเลย
นี่คือภาพสุดท้ายของรถคันนี้นะ

เราส่งคุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเราไปที่เกิดเหตุนะคะ
ญาติของผู้เสียชีวิตนิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
เจ้าหน้าที่นำป้ายแจ้งเตือนความสูงของสะพานเป็นป้ายสะท้อนแสง

มีการนำแบรีเออร์มากั้นทางโค้งจุดกลับรถใต้สะพานเอาไว้
ยังมีเศษชิ้นส่วนของรถอยู่เลยนะคะ
ทีมข่าวก็เลยทดลองขับรถตามเส้นทางดู
ว่าถ้าเป็นช่วงกลางคืนค่ะพี่บุ๊คคุณผู้ชมค่ะ
จุดกลับรถตรงนี้มันมืดไหมทางอันตรายไหมหรือมีอะไรที่เป็นจุดสังเกตบ้าง
คือถ้าขับกลางคืนไฟส่องสว่างจะน้อยนะคะ
ก็ต้องชะลอความเร็วอะค่ะ
ปัญหาคือขับเร็วหรือเปล่า ถ้าขับเร็วการเลี้ยวกลับรถตรงนี้มันยาก อืมใช่ฮะ ครับ
ถ้าไม่ชะลอรถถ้าขับเร็วมีโอกาสเสียหลักพุ่งไปได้
มันโค้งแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ คือเหมือนโค้งหักศอกเลยอะเนาะ
ใช่ฮะ ทีมข่าวของเราก็เลยขอข้อมูลเพิ่มเติมจากชาวบ้านในพื้นที่นะคะ
คุยกับนางสาวนัทพรอายุสามสิบปี
เธอบอกว่าเห็นบ่อยมากจุดกลับรถตรงนี้ค่ะเคยเห็นกับตาเลยอะ
ครับ รถหลุดโค้งหลายคันแล้วบางคันไม่ได้ขับเร็วด้วยนะคะ
แต่ด้วยความที่เป็นโค้งหักศอกแล้วไฟส่องสว่างน้อยแล้วทำให้คนขับบางทีอาจจะเข้าใจว่าขับต่อไปได้
นึกว่าเป็นทางตรง ใช่ครับบางคันเนี่ยไม่ได้ตกลงไปทั้งคัน
บางคันคือแบบครึ่งคันเกือบตกลงไปในน้ำ เธอบอกว่าวันที่เกิดเหตุเธอปิดไฟเตรียมเข้านอน
ไม่มีใครได้ยินเสียงรถตกน้ำค่ะมารู้อีกทีก็คือเห็นภาพในกล้องวงจรปิด
เธอเลยบอกขนลุกมากหดหู่มาก เพราะว่าจมน้ำอยู่หลายวันแล้วไงคะรถคันนี้
แต่ดูภาพในกล้องวงจรปิดเหมือนกับว่าขับมาเร็วพอสมควร
ไฟหน้าไม่ได้เปิดด้วย นี่นะคะ และจังหวะที่มันเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
กว่าจะมีรถคันอื่นตามมา มันทิ้งระยะนาน ครับ อืม
ก็เลยไม่มีใครเห็นไม่มีใครรู้ไม่มีใครสังเกตเห็นเลย
ว่ารถคันนี้พุ่งตกลงไปในคลอง
บังเอิญที่เห็นตามกล้องคือมันไม่มีรถตามหลังด้วยไง
รถไม่มีรถตามหลังเลยประมาณเจ็ดนาทีได้แหละ
คิดว่าส่วนตัวถ้าคิดว่าช้ามันน่าจะแบบลง
ย้อยลงตรงช่วงตรงเนี้ยเรื่อยเรื่อยแต่เนี่ยพอลงปุ๊บ
ใช่พอลงพอนี้ไปเร็วปุ๊บอย่างนี้แล้วมันก็ลงไปเลยอะ
ไม่แน่ใจว่าตอนที่เขาตกใจแล้วเขาเหยียบคันเร่งส่งหรือเปล่า
ไม่ทราบแต่ว่าที่เห็นลางไม่มีเหยียบเบรกนะ
คือมันมืดมากตรงเนี้ยอืมมันมืดใช่แล้วแล้วตรง
ขอบข้างล่างอะไรก็ไม่มีอะไรกั้นแบบ นี่ไงคะอย่างที่คนในพื้นที่บอกแล้วคุณผู้ชม
ก็ส่งข้อความมาเยอะในเพจ เฟซบุ๊ค ไทยรัฐนิวโชว์ว่าทางกลับรถ
ใต้สะพานโค้งหักศอกขนาดนี้ทำไมไม่มีอะไรกั้นไว้ตั้งแต่แรก
พี่บุ๊ค มันจะเป็นทางอันตรายนะแล้วก็ไอ้แบรีเออร์ที่เอามาวางไว้
คือเอามาวางไว้หลังเกิดเหตุแล้ว ใช่เพิ่งจะมาวางหลังเกิดเรื่องค่ะ
ญาติญาติก็นำร่างของผู้เสียชีวิตทั้งสองไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
ที่วัดโพธาวาสที่อำเภอเมืองสุราธานีบรรยากาศเศร้ามากค่ะ
คืนนี้สวดพระพิธรรมศพคืนแรกจะชาปนกิจวันที่สิบสามสิงหาคม
ทีมข่าวของเราได้คุยกับสามีของนางบรรจงก็คือผู้เป็นแม่นะคะ
นายวิโรธอายุเจ็ดสิบห้าปีแล้วค่ะบอกว่าทุกเช้าเขาจะไปส่งภรรยาที่ร้านอาหาร
ช่วงค่ำหลังร้านปิดลูกสาวจะเป็นคนไปรับกลับบ้าน
วันเกิดเหตุภรรยาส่งข้อความไปทางไลน์บอกว่าถึงบ้านประมาณสามทุ่มกว่านะ
อีฟประชุมอีฟคือลูกสาวนะคะ ก็ไม่ได้เอะใจอะไรค่ะ

เอ๊ะทำไมยังไม่กลับไหนบอกว่าจะกลับสามทุ่มกว่า
โทรไปไม่มีคนรับสาย
ตอนนั้นคิดว่าเอ๊ะหรือว่าเขาดื่มกันอะไรกัน

ปกติปกติถ้าดื่มกินกันดึกหน่อยบางทีก็ไม่กลับ

จนตีสี่ตีห้าของอีกวันโทรศัพท์ไปหาเอ้าติดต่อไม่ได้
ส่งข้อความไปทางไลน์ไม่มีใครอ่านโอ้โห
คิดไปต่างนานาว่าเกิดอะไรขึ้น
มีคนจับตัวไปไหมอะไรไหม
ตัดสินใจแจ้งความแล้วก็ช่วยกันออกตามหา

จู่ก็มีรางสังหรณ์ว่าเอ๊ะหรือว่าจะขับรถตกคลองหรือเปล่า

ไปตามหากันใต้สะพานจุดที่เกิดเหตุนะคะ
แต่เชื่อไหมคะหาตอนแรกไม่เจอ

ไม่มีร่องรอยการชนไม่มีร่องรอยล้อรถพุ่งไปในน้ำ

ไม่มีใครรู้เลยค่ะไม่มีเบาะแสอะไรเลยค่ะ

หายแล้วตอนนี้รู้ว่าหายแล้ว

แล้วก็โทรตามเท่าไหร่ก็ไม่ได้
มันไม่โทรได้แล้วเพราะมันถูกตัดแล้ว

แต่ผมคิดเองว่าเอ็มไปดูตรงนั้นสิ

อย่างตัวเราเองเรามีรางสังหรณ์อะไรอย่างอื่นไหม

แต่พอเขาดูว่าไม่ไม่มีร่องรอย
ก็โล่งไปว่าเออสงสัยจะไปอื่นอย่างนั้น

เราได้เห็น ตอนที่เขากู้
เห็นเลยเพราะผมออกมาก็อยู่ข้างนอกเลย
ผมบอกแล้วว่าผมไม่อยากจะมองไง
นี่แหละค่ะจุดกลับรถใต้สะพานบางใหญ่

คือยังมีเหตุการณ์ที่สิบเอกนัทธวุฒิหรือในอาม
ในช่างโยธาสำนักงานทางหลวงชนบทที่ สิบเอ็ด สุราษฎร์ธานี
ที่เป็นจิตอาสาเป็นอาสาสมัครกู้ภัย
หนึ่งในทีมนักประดาน้ำกู้ภัยฝีมือดี

แล้วก็ช่วยกู้รถเก่งและผู้เสียชีวิตขึ้นมาค่ะ
ปวดหัวปวดหัวหนักมาก
ถูกส่งโรงพยาบาลสุรธานีนะคะ
คุณผู้ชมคะเส้นเลือดในสมองแตก โอ้โห

ขอรับบริจาคเลือดกรุ๊ปโอเพื่อใช้ผ่าตัดด้วยนะคะ
คือคนที่รู้ข่าวก็รีบไปบริจาคเลือดกันนะคะ

ใช่ค่ะตอนนี้ก็ต้องการเลือดกรุ๊ปโอนะคะ
ตอนนี้ทางกู้ภัยกุศลศรัทธาสุราธานี
ทหารค่ายวิภาวดีรังสิตกองบินเจ็ด
ก็ไปร่วมบริจาคเลือดกันเยอะเลยค่ะ

ยูเทิร์นน่ากลัวมืดด้วยคงต้องระวัง
แล้วบอกว่าโอ้โหเป็นจุดยูเทิร์นอันตรายอีกแล้วนะฮะ